อรัฐที่ร้านพวกมัน

ฮ่าตรงนี้เลยนะครับ
ด้วย
ใคร
เขาลองไว้ ใช่ใช่

เออเนี่ย วิดีโอนะ
เป็นไร

เลยอะ ติดกับโดนหน้าอย่างเงี้ย

แขนพี่เหรอ ง่ายครับประกันทำมา มันเจ็บป่ะนะ เออเดี๋ยว เจ็บป่ะไม่รู้เนี่ย

ออกมาแล้วแต่นอนนอนนอน

เห็นไหม ลากได้แล้วน่ะ หืม ตอนนี้
ไหนอะ เออ
มันไม่ยอมมันกลัวมันกลัว ไม้จับงูก็ได้มาคล้องออกไปดึงออกมา
ตีนมันแล้วดึงออกมา ฮะ ดันรถถอยได้เนาะ ไม่ไม่ต้องดันรถดันหมา ไล่หมา ดันหมา